ทีนี้มาติดตามความคืบหน้ากรณีแม่มณีกันหน่อยนะคะ
แม่มณีโกงแชร์นะคะล่าสุดค่ะ
คือก่อนหน้านี้ออกหมายจับขบวนการแม่มณีไปสองราย
ล่าสุดออกหมายจับเพิ่มอีกสามรายนะคะ
วันนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
นำทั้งสามคนทั้งสามผู้ต้องหามาสอบปากคำเครียดเลยนะคะ
นำโดยผู้บังคับการตำรวจจังหวัดอุดรธานีค่ะ
สอบปากคำผู้ต้องหาตามหมายจับในขบวนการโกงแชร์แม่มณี
สามคนประกอบด้วยนายปิยะคีรีสุวรรณกุล
นางสาวสุพรรณีนิกรกุลนะคะ
คือหลังจากที่สอบปากคำทั้งสามคน
แล้วก็ตามไปยึดทรัพย์ได้ทรัพย์ที่ยึดได้เนี่ยเป็นเงินสด ห้าล้านห้าแสนบาท
ทองคำหนักสิบบาทแล้วก็แหวนเพชรด้วย
ทั้งหมดเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่แม่มณีฝากไว้กับทั้งสามคน
ก่อนที่แม่มณีจะถูกจับ
ผู้การจังหวัดอุดรธานีบอกว่าผู้ต้องหาตามหมายจับสามคน
ที่จับกุมได้ล่าสุดนี้นะคะไปรวมกับของเดิมอีกสองคน
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ขบวนการเครือข่ายของแม่มณีโกงแชร์
จับได้แล้วเพิ่มเติมอีกห้าคนค่ะสามคนนี้นะคะ
เป็นใครมาจากไหนผู้การจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
เป็นพนักงานแล้วก็เป็นผู้ร่วมกิจการในการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัท
ซึ่งโดยเฉพาะนางสาวสุพรรณียังเป็นนางแบบรีวิวเครื่องสำอางให้กับแม่มณีอีกด้วยค่ะ
ทั้งสามคนมีหลักฐานที่เชื่อมโยงเรื่องของการยักยอกถ่ายโอนทรัพย์สิน
แล้วก็มีการ ได้รับความไว้วางใจเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินจากแม่มณี
คือส่วนส่วนหลักเนี่ยหลักใหญ่ใจความเลยสามคนผู้ต้องหาล่าสุดทั้งสามคนเนี่ย
เป็นคนที่แม่มณีไว้เนื้อเชื่อใจให้ทำธุรกรรมทางการเงิน
แล้วก็ก่อนที่ตัวเองจะถูกจับกลุ่มเนี่ยก็เอาทรัพย์สินไปฝากไว้กับสามคนนี้นะคะ
ส่วนของแม่มณีที่มีกระแสข่าวว่ามีการตั้งคันก่อนการคุมขัง
เราก็ถามกันมาเยอะว่าจริงหรือเปล่านะคะล่าสุดค่ะตำรวจโดยพันตำรวจเอก
นรัฐเสวตนันอธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าผู้บัญชาการเรือนจำมีการจัดพยาบาลประจำเรือนประจำเรือนจำ
ใช้เครื่องตรวจคันแบบทั่วไปเบื้องต้น
ถ้าเกิดว่าตรวจคันเนี่ยใครเคยตรวจก็จะรู้มันจะขึ้นสองขีด
แต่แม่มณีขึ้นขีดเดียวแปลว่าไม่ได้มีการตั้งคันนะคะ
เจ้าหน้าที่เรือนจำก็ต้องมีการพูดคุยกับผู้ต้องหา
แล้วก็มีการนำไปตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งที่คลินิกหรือว่าโรงพยาบาล
แล้วก็ต้องถามด้วยว่าที่ถ้าเกิดว่าโกหกเนี่ยคุณต้องการอะไรแม่มณี
คุณต้องการอะไรเพิ่มเติมจากสังคม
ทีนี้จากการสอบถามตัวผู้ต้องหานะคะทราบว่า
มีสื่อมวลชนติดตามทำข่าวเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมาก
ทำให้ผู้ต้องหาไม่มีความประสงค์ที่จะไปตรวจคัน
ไม่อยากไปตรวจคันที่โรงพยาบาล ตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เรือนจำ ไม่อยากไป
ซึ่งถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะ
ส่วนความเสียหายล่าสุดเอาเฉพาะที่จังหวัดอุดรธานี
ผู้เสียหายจากเครือข่ายแม่มณีนะคะ
ผู้เสียหายที่อุดรธานีล่าสุดคือ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
มูลค่าความเสียหาย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
มูลค่าความเสียหายตัวเลขกลมพันกว่าล้าน
ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อแม่มณีโกงแชร์ สี่พัน กว่าคน
ค่ะตอนนี้ก็ทยอยเข้าแจ้งความเพิ่มเติม

ไปแจ้งความได้ในพื้นที่ของคุณนะคะ